คุณผู้ชมคะอยากให้ช่วยเป็นตาสับปะรดช่วยกันรายงานข่าวสอดส่องมาหน่อยว่าเอ๊ะในพื้นที่ไหนยังมีมอเตอร์ไซค์หรือว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับขี่บนทางเท้าอยู่บ้าง
ส่งต่อมาบอกกันหน้าจอบอกพิกัดกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะคือเจ้าหน้าที่เขาก็มีการกวดขันโดยกรุงเทพมหานครก็ลงพื้นที่เลยค่ะไปจัดระเบียบไปดูเกี่ยวกับโครงการนี้จุดกวดขันจับปรับรถจอดหรือขับขี่บนทางเท้าเขาบอกว่าแถวๆอโศกเนี่ยเยอะเลยนะ ทีนี้ก็เลยต้องไปตรวจสอบกันตรงนั้นแล้วตอนครับ นี้พี่วิน

หรับคนที่หาเช้ากินค่ำอย่างพวกผมก็อยากจะเสนอให้เพิ่มอัตราโทษเป็นลำดับขั้นบันไดได้ไหม ดังนั้นทางกรุงเทพมหานครเขาก็เลยจะต้องรวบรวมข้อมูลนี้ค่ะไปเสนอกับที่ประชุมอนุกรรมการบริหารวินจักรยานยนต์รับจ้างสาธารณะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะประชุมกันวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้พอได้ขครับ้อสรุปยังไงแล้วเนี่ยนะคะก็จะเสนอไปยังคณะกรรมการบริหารวินจักรยาน